ซึ่งเป็นหน่วยงานที่เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
ได้ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการตรวจสอบที่มาที่ไป

จุดยืนของพวกเราชัดเจน
ก็คือเรา เห็นด้วยแล้วก็สนับสนุนให้มีการตรวจสอบ
แรงกระเพื่อมจากภาคีเครือข่ายของสำนักงานกองทุน
สนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส.
เกิดขึ้นภายหลังหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

สั่งให้เจ็ดกรรมการกองทุนสสสพ้นจากตำแหน่ง
ตามรายชื่อที่ศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ

ท่ามกลางความตกอกตกใจของสังคม
ถึงเหตุผลการใช้ยาแรงในระหว่างที่อีกฝากฝั่ง
กำลังแก้ไขกฎระเบียบการใช้จ่ายให้รัดกุมมากขึ้น
รุนแรงหรือไม่นะครับมันขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับ
แต่ว่าประเด็นเราบอกได้เลยว่ากระบวนการการใช้อำนาจรัฐในส่วนนี้เนี่ย
เป็นแนวทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหา
อย่างเช่นบางคนก็ไปคิดมากนะครับว่า
การปรับเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ยจะนำไปสู่การเอาคนของ ทหารบ้าง
หรือ เอกชนที่ขายเหล้าขายบุหรี่อะไรก็ตามเนี่ยนะ
ท่านก็ต้องลองดูนะคือ

วชิโรภาสผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินยืนยันด้วยว่า
หลายปีที่ผ่านมาสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.
ในฐานะผู้ตรวจสอบบัญชีของกองทุนสสสได้ส่งข้อเสนอให้แก้ไขจำนวนมาก
โดยเฉพาะปมปัญหาที่สอว่าเป็นการใช้งบประมาณที่ผิดประเภท
ผลประโยชน์ทับซ้อนของกรรมการกองทุน
และการตีความคำว่าสุขภาวะที่กว้างเกินไป
มันก็เป็นปรากฏอยู่แล้วนะครับว่า

ให้ มีการนำเงินไปใช้จ่ายได้เนี่ยนะครับ
เช่นบอกว่าเนี่ยจัดคอนเสิร์ตจัดดนตรี
แล้วก็ให้มีความไพเลาะเนี่ยฟังแล้วสบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะ
หรือใครก็ตามที่กำลังวิ่งอยู่ ในสนามกีฬาออกกำลังกายทุกวัน
เราก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาแล้วก็ อย่างเช่นนะฮะ
ถ้ารองเท้าเขาเก่าไปเราก็ไปซื้อรองเท้าใหม่ให้เขา
นอกจากนี้ประเด็นสำคัญที่ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเป็นห่วง
คือการที่สสสมีรายได้จากภาษีบาปโดยตรง
ไม่ผ่านกระบวนการทางวิธีงบประมาณ
ขาดการกันกรองจากสำนักงบประมาณ
และฝ่ายนิติบัญญัติเช่นเดียวกับงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ซึ่งเป็นช่องว่างที่ทำให้การใช้จ่ายงบประมาณ
เป็นไปอย่างไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ถ้าเราเอาทั้งหมดตั้งแต่ตั้งมารวมถึงปัจจุบันเนี่ย
ถ้าเราเห็นตัวเลขเราอาจจะตกใจก็ได้นะว่า
มีภาษีนับหมื่นหมื่นล้านเนี่ยเข้ามาสู่ระบบรณรงค์อย่างนี้เนี่ย
แล้วผลผลได้โดยตรงเนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่าภาษีเนี่ย
เราควรจะคาดหวังว่า ให้ตกเป็นประโยชน์กับ ประชาชน โดยตรง

ในฐานะที่สตงเป็นองค์กรตรวจสอบ
เราต้องรักษาประโยชน์ของเงินแผ่นดิน
ต่อจากนี้ สอตช เตรียมที่จะทำความเข้าใจต่อสาธารณะ
ถึงเหตุผลการปลดกรรมการสสสอีกครั้ง
พร้อมย้ำด้วยว่าไม่มีนโยบายสั่งระงับการจ่ายเงินให้กับโครงการ

เพียงแต่จะต้องพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ให้ชัดเจน
เพื่อนำไปสู่กระบวนการใช้เงินแผ่นดินให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
สิริญญานิมากุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน